เราพูดถึงฮีโร่ถ้ำหลวงนะครับ
สมานกุนันหรือว่าจ่าแซมนั่นเองนะครับ

แล้วก็ยังมีประชาชนเข้าไปร่วมในพิธีจำนวนมากครับ

ก้าวโปรดกระหม่อมให้ราชองครักษ์ประจำพระองค์
เข้าร่วมงานสวดพระพิธรรมศพคืนที่หกของจ่าเอกสมานกุนันนะครับ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อมให้
พลเรือตรีอนุชานาคทัพทิมราชองครักษ์ประจำพระองค์
พลเรือตรีอุดมศรีถวันนายทหารปฏิบัติการพิเศษ
ประจำพระองค์จากสำนักพระราชวัง
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่และคณะรวมจำนวน ยี่สิบ คน
เดินทางเข้าร่วมฟังพระสวดอภิษฐรรม
พร้อมมอบอาหารว่างให้บริการประชาชน
ที่มาร่วมพิธีสวดอภิธรรมจ่าเอกสมานกุนันหรือจ่าแซมนะครับ โดยเมื่อวานนี้นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดยังคงเป็นประธานในพิธีสวดพระอภิธรรมตามพิธีทางศาสนาเป็นคืนที่หกที่ศาลาวัดบ้านหนองคูตำบล
เมืองหงษ์อำเภอจตุรพักษ์พิมารจังหวัดร้อยเอ็ด
โดยมีผู้เข้าร่วมพิธีสวดพระพิธรรมศพ
ประกอบด้วยหัวหน้าส่วนราชการเพื่อนร่วมงานทหารตำรวจ
กรปกครองส่วนท้องถิ่นครอบครัวของจ่าเอกสมานกุนัน
รวมทั้งชาวร้อยเอ็ดและชาวไทย

ที่ชื่นชมในความมีจิตอาสาและความกล้าหารของจ่าเอกสมานนะครับ
ขณะที่สภาพจิตใจของผู้เป็นแม่และภรรยา
จ่าเอกสมานกุนันนั้นก็ยังอยู่ในภาวะเศร้าเสียใจ
มีคณะแพทย์จากโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก
และตัวแทนจากกรมสุขภาพจิตเข้ามาดูแลครับ
ด้านของเมนชั่วคราวในพิธีพระราชทานเพลิงศพ
จ่าเอกสมานกุนันก็ได้ดำเนินการแล้วเสร็จร้อยละเก้าสิบห้า
คงเหลือการตกแต่งประดับด้วยดอกไม้และอื่นอีกเล็กน้อย
ซึ่งพระราชพรมจริยคุณเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด
และนายธรรมนุนแจ่มใสในอำเภอจตุรพักษ์พิมาร
ได้ดูแลการดำเนินงานอย่างใกล้ชิด
โดยจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษ
ในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้ในเวลา สิบหก นาฬิกานะครับ